ที่เชียงใหม่ครับคนร้ายเนี่ยใส่ไอ้โม่งมาเลยนะ
ไอ้โม่งมาแล้วก็ปีนเข้ามาทางหลังบ้าน

เอาปืนแบล็งกันเนี่ยคุณผู้ชมจี้อะ
แล้วบอกให้แม่บ้านพาไปค้นทรัพย์สิน

โอ้โหดูดิดูหมากระโดดดิ เอ สุนัขกระโดดกระโดด

คนแปลกหน้าก็น่าจะเห่าอยู่แหละแต่ตัวแม่บ้านเนี่ยโดนปืนจี้อยู่แบบนี้แล้ว

ซอยวัดอุโบสถตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เหตุเกิดสองทุ่มเมื่อวานนี้เองสามพฤศจิกายน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายปีนเข้ามาหลังบ้านครับ
แล้วแม่บ้านก็อยู่คนเดียวซะด้วยสุดท้ายก็โดนพาไปที่ห้องนอนของเจ้าของบ้านแล้ว
โจรเนี่ยได้เงินไป สองพัน บาทแล้วก็ปีนรั้วหลังบ้านหนีหายไป
ตำรวจก็วิทยุสกัดจับคนร้ายเลยสุดท้ายจับมาได้ครับ
คนร้ายชื่อว่านายมินธนากรศรีวิชัยอายุ สามสิบสาม ปีนี่คนนี้
ขับรถส่วนตัวมาถึงด่านแม่โถอำเภอเวียงป่าเป้าที่เชียงราย
แล้วก็โดนตำรวจรวบไว้ได้พร้อมของกลางก็คือชุดสีดำที่ใช้ก่อเหตุ
กันที่เขาใช้จี้แม่บ้านเนี่ยก็โดน จับไปเป็นของกลางด้วย
โดนยึดไว้เป็นของกลางพร้อมกับเงินสดอีกจำนวนหนึ่งครับ
มินธนากรคนก่อเหตุสารภาพว่าโอ้พี่วันเดียวกันเนี่ยนะตอนบ่ายสองผมก็เพิ่งไปก่อเหตุบ้านอีกหลังหนึ่ง
บลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ ตอนนั้นผมได้เครื่องประดับไปโอ้โหเกือบแสนนะพี่น้ำแข็ง เครื่อง ประดับในมูลค่า เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เขาเองก็ไปขโมยเงินที่ร้านชาบูสาขาสาขาแม่เหียเนี่ยได้เงินไป สี่หมื่นอืม
แล้วหลังจากก่อเหตุครั้งล่าสุดเนี่ย ตัวมินธนากรคนก่อเหตุตั้งใจจะหนีไปกบดานที่พะเยาเป็นบ้าน เกิดเขา ค่ะ
แต่ดันมาโดนจับกุมได้ซะก่อนครับเบื้องต้นก็ถูกคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ